คณะอนุกรรมการนวัตกรรมสื่อ
ภายใต้กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์
มีบทบาทสำคัญในการสร้างนวัตกรรมสื่อ
ยังได้ทำการวิจัยต่างๆ เกี่ยวกับนวัตกรรมสื่อ
ก็ได้ให้ทุนสนับสนุนในการทำวิจัย

น่าสนใจมีประโยชน์นะครับจากต่างประเทศ
ซึ่งจากการวิจัยถอดองค์ความรู้ นวัตกรรมสื่อ
จาก สิบ องค์กรสื่อใน ห้า ประเทศ
เพื่อเป็นบทเรียนในการสร้างนวัตกรรมสื่อที่เหมาะสม
กับบริบทสังคมไทยในด้านต่างๆ
ทั้งนวัตกรรมเชิงเนื้อหา สื่อ และแพลตฟอร์ม
นวัตกรรมกระบวนการ นวัตกรรมกระบวนทัศน์

กลายเป็นประเทศที่เป็นต้นแบบของนวัตกรรมสื่อได้ครับ